คล้ายกับแบบที่เราจำลองมาให้ดูก็คือว่า
มีความสวยสดงดงามมากพี่จุนมองทีมชุดนี้จะประสบความสำเร็จยังไงครับ
เรื่องระบบการเล่นนะครับมองเรื่องระบบการเล่น

การเล่นบอลเป็นกลุ่มค่อนข้างจะดีนะแล้ว
การดินถล่มขึ้นมาทันทีนะครับ
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่ามวลดินและมวลหินที่ถล่มลงมาจากบนภูเขานั้น
ประตูหน้าต่างปลิวขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างที่เห็นอยู่ณขณะนี้
หลังจากนั้นก็จะค่อยสงบลงภายในห้านาทีนะครับ
เรือลำนี้ต้องเผชิญกับพายุทอร์นาโดที่มีความเร็วลมมากกว่า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตร
สูงประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร
เพื่อสามารถบรรจุคนได้ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย คนครับ
คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราดูเพิ่มเติมกันนะครับว่า
หากเปิดแผ่นที่สองและสามออกมาจะพบอะไรบ้าง

คุณผู้ชมครับเมื่อเข้ามาอยู่ภายในตู้โดยสารแล้ว
พบว่ามีการออกแบบด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัยนะครับ
และด้านหน้าของผมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ
ดังนั้นหนทางง่ายๆที่จะป้องกันการที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยอีกนะครับ
ก็คือจะต้องให้มีนักบินอยู่ในห้องควบคุมสองคนตลอดเวลาครับ
โดยจะคอยดังเตือนในช่วงที่อากาศในถังใกล้จะหมด
ไปปรากฏตัวอยู่ที่บริเวณจุดจุดนี้นะครับสีลม